เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปประมาณสักช่วงหกชั่วโมงก่อนหน้านี้
คุณแพทองทานชินวัตรครับลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณครับ
ได้มีการโพสต์ข้อความจะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ
รอบนี้ที่มีการโพสต์ข้อความระบุทั้งวันเวลาสถานที่เบ็ดเสร็จเลยครับ
สิงหาคมเวลาเก้าโมงเช้าณดอนเมือง
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าเลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพอร์เจอร์นะจ๊ะ

เพราะว่าถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแพทองธารก็เคยประกาศข่าว
คุณทักษิณนั้นจะกลับเมืองไทยกำหนดวันไว้ตอนแรกคือสิบสิงหาคม
แต่ต่อมาเจ้าตัวก็มีการประกาศขอเลื่อนและไม่เกินสองสัปดาห์
จะแจ้งวันเวลาอีกครั้งซึ่งในห้วงเวลาวันนี้นะครับ
ถ้าดูเนี่ยวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม แล้ววันที่จะกลับมาถึงคือ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ก็ยังไม่เกินกำหนด สอง สัปดาห์ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณทักษิณ
อายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปีครับ คุณแพทองธารอวยพรวันเกิดคุณพ่อ
แล้วก็บอกว่า สิบ สิงหานี้ลงที่สนามบินดอนเมืองคุณพ่อจะกลับไทย
หลังจากนั้นครับเกิดอะไรขึ้นกระแสข่าวนี้ฮือฮามากนะครับ
ถัดมาอีก สอง วันครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปรากฏว่าคุณชูวิทย์นะฮะ
ก็บอกเลยฮะบอกว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน
ต่อมาคุณอุ้งอิงไปตอบคอมเมนต์ในเพจข่าวของคุณสรยุทธ์บอกว่า
เพอร์เจอร์สั้นๆคำนี้แล้วก็กลายเป็นกระแสร้อนแรงอีกครั้งครับ
จากเดือนกรกฎาคมครับข้ามเข้าสู่ช่วงเดือนสิงหาคมครับ
ต้นเดือนสิงหาคม ห้า สิงหาคุณทักษิณนั้นได้มีการทวิตข้อความครับบอกว่า
ขอเลื่อนการกลับไทยครับเนื่องจากว่าอะไรให้เหตุผลว่าต้องไปพบคุณหมอ
จากเดิมจะกลับ สิบ สิงหาคมนี้ คาดว่าไม่เกิน สอง สัปดาห์จะแจ้งวันเวลาอีกครั้ง
ต้องไปดูแลเรื่องสุขภาพ มีนัดพบคุณหมอ และในวันเดียวกัน ห้า สิงหาคมทวิตข้อความ
คือในช่วงเช้านะครับคุณผู้ชมไม่เกินเก้าโมงเช้าแต่หลังจากนั้นตกเย็นครับ
กลายเป็นข่าวฮือฮาอีกครั้งเพราะพบว่าคุณทักษิณอดีตนายกและคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายก
แล้วก็มีพักค้างคืนด้วยมาถึงวันที่ห้าและพักค้างคืนจนกระทั่งวันที่หก
ทานมื้อเช้าเสร็จก็มีการบินกลับครับ คนก็เลยมีคำถามว่ามาถึงกัมพูชาแล้ว
อีกนิดเดียวจะถึงเมืองไทยตกลงแล้วจะกลับไทยหรือเปล่า
ที่เลื่อนเนี่ยเลื่อนไปเมื่อไหร่หรือว่ายกเลิกกันแน่
จากนั้นครับไปดูกันต่อครับ
พอหลังจากวันที่ ห้า และ หก สิงหาคม
เกิดอะไรขึ้นอีกเก้าสิงหาคม
คุณอุ้งอิ๊งพาลูกครับ
นี่ฮะทั้งน้องทิธานน้องทาสินไปฉีดวัคซีน
โดยมีคุณหญิงพจมานไปด้วยแล้วก็มีสามีคุณอุ้งอิงนะครับ
คุณปอไปด้วยครับที่โรงพยาบาล
นักข่าวก็ถามในวันนั้นแหละครับว่าเอ๊ะเตรียมการจะบินไปพบคุณทักษิณหรือเปล่า
จะพาหลานคนเล็กคนล่าสุดก็คือน้องทาสินเนี่ย
หลานชายคนล่าสุดเนี่ยไปพบคุณตาใช่หรือไม่
และในวันนี้เองช่วงเย็นเนี่ยคุณอุ้งอิงก็เดินข้ามตึก
จากเพื่อไทยไปก้าวไกลจำกันได้ใช่ไหมครับ
จะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียว
มาไม่กี่วันครับพอลูกฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็มีข่าวปรากฏในช่วงวันแม่ครับ
เพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งถ่ายคลิปพาทั้งลูกแล้วก็หลานไปเจอคุณตาที่ดูไบครับ
คุณตาเนี่ยถูกแซวว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กด้วย
แล้วพาหลานไปกินไอติมกันหลายรสมีรสมิ้นช็อกด้วยนะครับ
เมื่อ สิบสอง สิงหาคม คลิปนี้จำกันได้ใช่ไหมครับ
คนก็เลยเริ่มเดากันว่าการบินไปที่ดูไบครั้งนี้ของคุณอุ้งอิงเนี่ย
น่าจะพาหลานไปให้คุณทักษิณได้กอดได้ชื่นใจ
และอาจจะเป็นการเตรียมพร้อมกลับเมืองไทยหรือเปล่า

จาก สิบสอง สิงหาครับเวลาผ่านไปดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นอีกครับ

ล่าสุดครับ สิบเก้า สิงหาคมครับก็มีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อความ
สิงหาก่อนนะไปพบจักษุแพทย์นะครับ
คุณอุ้งอิ๊งพาคุณพ่อไปตรวจตาไปหาคุณหมอ
จาก สิบห้า สิงหาครับภาพไปต่อได้เลยครับ
ไทม์ไลน์ไปต่อได้เลยฮะจาก สิบห้า สิงหาแล้วเป็นวันไหนต่อ
ถัดมาอีกไม่กี่วันครับ ก็คือ สิบแปด สิงหาคมเนี่ย
ผู้ช่วยผบตรครับพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์
มีการประชุมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมแผนรับการกลับมาของคุณทักษิณก็คือเมื่อวานนี้เอง

พอ สิบเก้า สิงหาคมครับล่าสุดช่วงสายวันนี้
ประมาณ หก ชั่วโมงที่แล้ว คุณอุ๊งอิ๊งก็ได้มีการโพสต์
ข้อความอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลา เก้าโมงณดอนเมือง
จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะแล้วก็บอกด้วยว่า
เลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพอร์เจอร์นะจ๊ะ
แล้วมองต่อไปครับวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
วันที่คุณทักษิณกลับเนี่ยประจวบเหมาะพอดีเลยครับ
เพราะในวันนั้นคุณทักษิณจะเดินทางกลับเมืองไทย
ถ้าเป็นไปตามนี้และไม่มีการเลื่อนหรือยกเลิกนะครับ
ที่รัฐสภาจะมีการประชุม
เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งจะเป็นคิวแคนดิเดตของเพื่อไทย ชื่อคุณเศรษฐาทวีสินนั่นเองครับ
อ้างอิงการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณ
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินออกจากดูไบมาสิงคโปร์นะครับ
แล้วก่อนที่จะกลับเข้าเมืองไทยเนี่ย
คุณทักษิณก็บอกว่าการเดินทางกลับไทยครั้งนี้ไม่เลื่อนแน่นอน
และจะไม่เลื่อนการเดินทางอีกแล้ว
พร้อมทั้งบอกด้วยนะครับว่าเดิมกำหนดกลับคือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
แต่รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันหยุดก็เลยเลื่อนมาสิบสิงหาคม
แต่มีคนไปดูเลิกดูยามให้เป็น ยี่สิบสอง สิงหาเขาบอกเป็นวันดี
ส่วนตัวคุณทักษิณบอกไม่เชื่อแต่ไม่อยากขัดใจ
อยากให้ทุกคนรักกันอยากให้บ้านเมืองสงบนะครับ
และเหตุผลของการไม่เลือกที่จะกลับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคือวันจันทร์ คุณเหตุ
คุณทักษิณบอกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดลูกสาวคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
ซึ่งคงไม่ได้ฉลองในวันนั้นเพราะว่าต้องไปนอนในคุก
เมื่อเดินทางมาถึงในเมืองไทย ยี่สิบสอง สิงหาคม
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่และพิมพ์ลายนิ้วมือ
พร้อมกับปิดท้ายว่าผมอายุเยอะแล้วคิดถึงหลาน

บี บี ซี ไทยอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณนะฮะ

มีคลิปล่าสุดลูกสาวอีกหนึ่งคนครับ

โพสต์คลิปนี้คุณทักษิณกับลูกเขยทั้งสองคนครับ
ก็คือสามีของคุณเอมและสามีของคุณอุ้งอิ๊ง

พ่อตาสวมกอดลูกเขยทั้งสองและมีข้อความสั้นด้วยครับ
เขย ถ่ายรูปหน่อยนะคะ โอ้สองเขย
นี่เป็นภาพที่โพสต์ล่าสุดคลิปที่โพสต์ล่าสุดนะครับ

ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามว่า ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้าโมงเช้า

และหลังจากนั้นจะเกิดการเคลื่อนไหวอะไรอีกบ้าง
เหล่านี้เป็นไทม์ไลน์การเมืองและนี่คือครั้งที่ ยี่สิบ
แล้วที่คุณทักษิณประกาศว่าจะกลับเมืองไทย